ดูที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้างอันนี้เป็นเหตุรถยนต์
ไปขับไล่ชนรถจักรยานยนต์ที่วัยรุ่น
ขี่กันในหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพบาดเจ็บสามคน
ตำรวจก็คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
อาจจะไม่พอใจที่กลุ่มวัยรุ่นมาแว้นเสียงดัง
รบกวนโมโหเลยขับรถยนต์ไล่ชนเลยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
ในจุดเกิดเหตุก็เป็นถนนภายในหมู่บ้านหนองสโหน่
ที่ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ทางตำรวจสพโชคชัยนะคะไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วย
ก็พบนายนัทพลวงหนูพะเนาอายุสิบเจ็ดปี
และนายธนากรทรกระโทกอายุสิบห้าปี
เสียชีวิตนะคะอยู่ที่เกิดเหตุ
สภาพศพคือบาดแผลชะกันเลยนะคะที่ศีรษะ
อกจากนี้ยังมีวัยรุ่นชายสามคน
อายุเนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ปีได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทางกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทั้งหมดนี้เป็นชาวอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สองคันล้มอยู่ข้างทาง
สภาพรถพังยับเยินแล้วก็มีรอยครูด
เป็นทางยาวเลยนะคะบนถนน
พันตรวจเอกจักรพงศ์เคนถวาย
ขออภัยเคนทวายนะคะเป็นผู้กำกับการสพโชคชัยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีวัยรุ่นจับกลุ่มกันขี่รถจักรยานยนต์แล้วส่งเสียงดัง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนในหมู่บ้าน
จากนั้นไม่นานค่ะก็ได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์ถูกชน
จนมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยหลายรายเลยนะคะ
คาดว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ส่วนผู้ก่อเหตุก็อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ไม่พอใจกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วส่งเสียงดัง
ขับรถยนต์ไปไล่ชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ฟังความคืบหน้าเรื่องนี้กับทางด้านของผู้กำกับการสภโชคชัยค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของกรณีรถ รถยนต์ มีการขับ
ใช่ครับมีมีพื้นฐานได้ข้อสงสัยชัดเจน
เพราะว่ามันมีเหตุก่อนนั้น
เบื้องต้นน่าจะเท่าที่สังเกตแล้วก็ได้ยินมาคือ
มีพยานบุคคลยืนยันว่าก่อนที่จะมีเหตุนั้น
ตู้ยามเข้ามาดูกรณีนั้นก็คือ

และกลุ่มจักรยานยนต์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหายไปแล้ว

การก่อเหตุมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ